เอ็นดูเด็กชายวัยสองขวบ
เข็นลงศพช่วยคุณพ่อทำมาหากิน
ขวบถามตัวเองกันก่อนทำอะไรกันอยู่

ยังเดินไม่ค่อยตรงอยู่

แต่โลกออนไลน์เขาแชร์ภาพความน่ารัก

ช่วยคุณพ่อทำงานแล้วคุณพ่อเขามีธุรกิจขายโรงศพ
แล้วทีนี้เด็กสองขวบจะช่วยพ่อยังไง
พ่อขายลงศพไปดูคลิปกันค่ะ
ช่วยป๊าป๊าช่วยทำงาน
ช่วยป๊าป๊าก่อนเร็วเออเก่ง
พอเก่งตบมือ
เนี่ยคลิปนี้คุณผู้ชมคุณพ่อของน้องต้นกล้าเขาก็ถ่ายมาเอง

ขวบแต่ว่าขยันขันแข็งมากช่วยป๊าป๊าหรือว่าคุณพ่อเนี่ยทำงานเรียบร้อยเลย
พ่อเขาเขียนมานะคะบอกว่าช่วยป่าวัดมาตั้งแต่สองขวบเลยนะต้นกล้า
น้องต้นกล้าลูกป่าวัดไงจะใครล่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปหาน้องต้นกล้าหรือว่าเด็กชายสุธิชาติรัตนศักดิ์ไกวินค่ะ
อายุสองขวบไปที่บ้านก็ไปเจอกับน้องต้นกล้านี่แหละ
กำลังทำอะไรรู้ไหมนี่ใช้กระดาษทรายขัดสีโลงอย่างตั้งใจ
นอกจากเข็นโลงได้แล้วขัดโลงก็ทำเป็นเหมือนกัน
ช่วยคุณพ่อพ่อเรวัตนะคะพ่ออายุสี่สิบสามปีแล้ว
คุณพ่อเป็นเจ้าของร้านขายลงศพค่ะ
โดยป๊าป๊าเรวัตนี่นะเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยมีอาชีพประกอบโรงศพขาย
ส่วนลูกชายเนี่ยต้นกล้าเนี่ยนะจะคอยมาช่วยส่งเครื่องไม้เครื่องมือบ้าง
มาตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็เข็นรถเข็นเพราะว่าเห็นคุณพ่อทำเป็นประจำค่ะ
ต่อไปหากว่าลูกโตขึ้นและมาช่วยงานสารงานนี้ต่อ
จะดีมากเลยเพราะว่าถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริต
แล้วก็ได้ช่วยเหลือคนที่ไม่มีเงินไม่มีทุนทรัพย์ในการทำศพ
เพราะว่าบางทีเนี่ยก็จะมีการบริจาคลงศพให้กับคนยากไร้เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งด้วยค่ะ
พ่อน้องต้นกล้าบอกว่าฝากบอกนะสำหรับคนที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการปลงศพหรือ
จัดการศพทางร้านค่ะยินดีรับดำเนินการช่วยเหลือสามารถติดต่อมาเลยนะคะ
ที่เพจเฟซบุ๊คชื่อร้านว่าร้านวรรณพรหีบศพสาขาอิสรภาพ
อันนี้ชื่อเฟซบุ๊คเขานะคุณผู้ชมแล้วก็ขึ้นหน้าจออยู่ตามนี้เลยนะ
เบอร์ติดต่อก็คือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด หก สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง ต้องอ่านให้ครบ
เพราะว่าคุณพี่เขามีน้ำใจจริงคุณผู้ชมโทรได้ตลอดเวลา
พี่เขาบอกในส่วนของน้องเด็กเนี่ยก็อยากให้ดูตัวอย่างของน้องต้นกล้าลูกชายด้วย
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานเพราะว่าบางทีในอนาคตนี่นะ
งานของคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยก็อาจจะมาเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเองสืบต่อไปได้
ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ต้นกล้าจะได้คือน้องจะไม่กลัวผี
แล้วมีสมาธิด้วยนะเห็นไหมน้องตั้งใจเอากระดาษทรายขัดลงศพ